ช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมมาเคลียร์ปัญหาของพี่หนุ่มกันหน่อย
ต้องบอกว่าพี่หนุ่มกัญชัยปัญหายิ่งกว่าวิ่งวินทับเส้นกันนะ
สร้างละครบู๊มันเหมือนแบบเป็นเรื่องสร้างซ้ำกับอีกช่องนึง
ก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมาแต่พี่หนุ่มบอกว่า
ไม่อยากจะให้เป็นปัญหาใหญ่โตถึงกับขั้นฟ้องร้องกันเลยนะคะ

พี่หนุ่มเขาว่าอย่างนั้นแต่มันเป็นเรื่องคาราคาซังไม่จบไม่สิ้นไง
สำหรับกรณีลิขสิทธิ์ละครบูเรื่องดัง
ที่ตอนนี้ตกไปอยู่ในมือของค่ายละครสองช่องค่ะคุณผู้ชม
โดยอีกฝ่ายเป็นของสถานีโทรทัศน์ยักษ์ใหญ่
วิกวิกเจ็ดสีอะนะคะ
แล้วก็ได้มอบหมายให้คุณทงชัยประสงค์สันติเป็นผู้จัดทำ
ส่วนอีกฝากเนี่ยก็อยู่ในมือของพี่หนุ่มกัญชัยนี่แหละ
โดยฝ่ายหลังนะคะก็ได้พยายามออกมาเรียกร้อง
จริงแล้วเรื่องนี้เจ้าของบทประพันธ์มันมีทั้งหมดสองคน
แล้วก็เจ้าตัวเนี่ยก็ได้ถือลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องแล้วอยู่กับอีกคนนึง
ซึ่งการจะดำเนินการถ่ายทำแล้วก็ออกอากาศละครได้
มันต้องได้รับลิขสิทธิ์ที่ถูกต้องจากเจ้าของทั้งสองคนก่อน
โดยฝ่ายของผู้จัดวิกหมอชิดเนี่ยเขาออกมาว่าอย่างนี้
เดินหน้าผลิตละครเรื่องนี้ไปกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
คือถ่ายไปแล้วจะจบเรื่องอยู่แล้ว
แล้วก็ไม่ขอรับทราบเรื่องข้อกฎหมายใดทั้งสิ้น
เพราะว่าตอนนี้เขาเองก็ทำตามหน้าที่ที่สถานีมอบหมายให้เท่านั้น
ส่วนทางพี่หนุ่มกัญชัยก็ยืนยันว่า
จริงไม่ได้คิดจะฟ้องร้องนะเพราะว่าเป็นคนบันเทิงเหมือนกัน
แล้วก็ไม่อยากจะมีปัญหากับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งด้วย

ก็อยากจะหาข้อยุติเรื่องนี้ให้ลงตัวทั้งสองฝ่ายเท่านั้นเองค่ะ
กระบวนการทางกฎหมายหรือเปล่าอันนี้ตอบไม่ได้นะครับ
แต่ณตอนนี้ผมไม่ได้มีความคิดที่อยากจะฟ้องนาง
เพราะว่าผมเชื่อว่าคนอยู่วงการเดียวกัน
บางทีมันก็ต้องมีการ พูดคุยกันร่วมกันหาทางออก

ได้มีทางผู้ใหญ่ติดต่อมา
ว่าขอให้ไปพูดคุยกันเพื่อที่จะร่วมกันหาทางออก
แต่ทีนี้ด้วยการที่ด้วยเวลาแล้วพี่ก็ทำงานทุกวัน
ก็เลยยังไม่ได้มีโอกาสที่จะเข้าไปพูดคุยกับทางท่านเท่าไหร่
โดยส่วนตัวแล้วก็ได้มีการอ่านบทสัมภาษณ์ของพี่ทงแล้วเหมือนกันนะครับ
ก็ยังรักแล้วก็เคารพพี่ทงเหมือนเดิม

คงอาจจะต้องขอเข้าไปพูดคุยกับทางผู้ใหญ่ทางช่องก่อนว่า